ใครที่ฟังรายละเอียดของข่าว

สิ่งที่ประชาชนควรจะรับรู้

เพื่อจะได้รักษาสิทธิ์ของเรา

ถ้าญาติพี่น้องเราเจอแบบนี้

หนึ่ง เราต้องรู้ว่า สิทธิของประชาชนในประเทศนี้ ที่จะได้รับการดูแล ไม่ต้องจ่ายเงินเนี่ยมันมีอยู่สามส่วน
หนึ่งคนที่เป็นข้าราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจ อันเนี้ยที่เขาเรียกว่าเบิกได้ ไปรักษาพยาบาลเบิกได้ตามสัดส่วน
เงินก้อนนี้กรมบัญชีกลางจะเป็นคนจ่ายให้ครับ ตอนหลังนี่เขาเขาหักกันไว้เสร็จเลย
นั่นกองทุนกองที่หนึ่งนะ สำหรับค่าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจ
ส่วนที่สอง กองทุนประกันสังคม อันนี้สำหรับลูกจ้าง ที่เป็นลูกจ้างในพนักงานบริษัททั้งหลายเนี่ย
กองทุนประกันสังคมเขาจะดูแล

เพราะเงินนี้หักจากลูกจ้างส่วนหนึ่ง

รัฐบาลสมทบก็มาส่วนหนึ่ง
คนที่เป็นลูกจ้างก็ใช้บัตรประกันสังคม

ให้ระบุว่าไปใช้ที่ไหนโรงพยาบาลอะไร

ไม่ได้เป็นทั้งรัฐบาลไม่ได้เป็นทั้งข้าราชการไม่ได้เป็นทั้งรัฐวิสาหกิจ
ไม่ได้เป็นลูกจ้างเป็นประชาชนทั่วไป
อันนี้ก็ใช้สิทธิ์ที่เรียกกันว่าสามสิบบาทรักษาทุกโรคในอดีต
ตอนหลังก็มาเป็นบัตรทอง คนกลุ่มนี้มากหน่อย
นี่คือสามส่วน ที่เป็นสวัสดิการ
แต่ปัญหาก็คือว่า มีคนอีกเยอะ ที่ไปตายซะกลางทาง
ยังไม่ถึงโรงพยาบาลที่ตัวเองมีประวัติอยู่
ไปรักษาเป็นเจ้าประจำอยู่
ฉะนั้นนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขของรัฐบาลเกือบสิบปีที่ผ่านมา
เขาก็บอกว่าเอ้าถ้าอย่างนั้นเนี่ย
คนเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยวิกฤตฉุกเฉิน
ถ้าจะไปให้ถึงโรงพยาบาลที่ตัวเองทำประกันสังคมไว้
มีทะเบียนอยู่มีประวัติอยู่
รถติดแบบนี้กว่าจะถึงดีไม่ดีจะตายเสียกลางทาง
เขาก็เลยออกเป็นนโยบายว่า
ใครเจ็บไข้ได้ป่วยรุนแรง ที่เรียกกันว่าวิกฤต
เหมือนที่คุณมิ้นบอกเมื่อสักครู่
คุณไม่ต้องไปถึงโรงพยาบาลที่คุณมีประวัติหรือเป็นโรงพยาบาลที่เคยรักษาไว้
คุณแวะไปโรงพยาบาลไหนก็ได้
โรงพยาบาลไหนก็ได้โรงพยาบาลของเอกชนไม่ว่าจะแพงแค่ไหนดีแค่ไหน

โรงพยาบาลของรัฐก็ได้โรงพยาบาลไหนอยู่ใกล้ที่สุดเข้าไป
แล้วจะทำยังไงไม่ต้องห่วงเข้าไปแล้วเนี่ยภายในเจ็ดสิบสองชั่วโมง
โรงพยาบาลนั้นเนี่ยจะต้องรับคุณไว้ ถ้าจำเป็นต้องผ่าตัดต้องผ่าตัด
ให้เลือดต้องให้เลือดให้น้ำเกลือก็ให้น้ำเกลือ
ค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นใน สองสาม วัน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ใครจ่ายไม่ต้อง
กองทุนทั้งหลายทั้งสามกองทุนเนี่ยจะตามไปเคลียร์กับโรงพยาบาลให้
พอเลยเจ็ดสิบสองชั่วโมงแล้วถ้าอาการยังไม่ดีขึ้นโน่นไปเลย
ไปตามโรงพยาบาลที่ตัวเองมีประวัติอยู่
ตัวเองใช้สิทธิ์ประกันสังคมอยู่ใช้สิทธิ์บัตรทองอยู่
ใช้สิทธิ์ค่าราชการอยู่ใช้สิทธิ์รัฐวิสาหกิจอยู่ไปที่นั่น

ออกมาเป็นกฎหมายแล้วนะครับ

แต่คนก็ไม่ค่อยรู้

ไปรับตัวไว้อย่างนั้นเนี่ย

ชัดเจนครับ ว่า
การรักษาผ่าตัดเล็กเนี่ยโรงพยาบาลที่รับตัวไว้ไปเบิกได้เท่าไหร่
ผ่าตัดใหญ่ไปเบิกได้เท่าไหร่เขามีรายละเอียดหมด
ฉะนั้นโรงพยาบาลที่รับตัวคนไข้ฉุกเฉินไว้เนี่ย
คุณไม่ต้องกลัว ว่าจะเบิกไม่ได้เขาไปตกลงกันหมดแล้ว
หมอต่อหมอโรงพยาบาลต่อโรงพยาบาลเนี่ยเขาตกลงไว้หมด
ไม่ต้องห่วงว่ารับตัวคนไข้วิกฤตฉุกเฉินไว้แล้วเนี่ย

อันนี้กฎหมายเขาเคร่งครัดเลยนะครับ
เขาไม่ต้องการให้คนป่วยไปตายระหว่างทาง
เขาต้องการรักษาชีวิตคนไว้ก่อน
เมื่อจะรักษาชีวิตคนไว้ก่อนเนี่ย
ใครที่เป็นวิกฤตฉุกเฉินไอ้ตรงนี้ก็ยุ่งหน่อย
เพราะว่าถ้าไม่ระบุไว้ว่าวิกฤตฉุกเฉินแปลว่าอะไร
ก็จะมีคนประเภทที่เรียกว่า ป่วยไม่หนัก
แต่ขอไปนอนโรงพยาบาลดีสักสองสามวัน
แล้วให้เขาไปตามไปเคลียร์กัน
ตัวเองก็ไม่ต้องไปถึงโรงพยาบาลที่ตัวเองมีสิทธิ์อยู่
อย่างนี้เขาถึงต้องกำหนดว่า ป่วยฉุกเฉินเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ที่คุณมิ้นรายงานไปเมื่อสักครู่น่ะใช่แล้ว
แต่ผมอยากจะบอกเพิ่มเติมว่าเอาง่ายเลยนะ
ที่เขาส่งกันในไลน์เนี่ย วิกฤตฉุกเฉินคือยังไง
เช่น คุณเวียนหัวมากเดินเซไปเซมาอันนี้วิกฤตฉุกเฉิน
คุณหมดสติพูดไม่ชัด พูดจาสับสน อันนี้ก็วิจิตฉุกเฉิน
แขนขาชาอ่อนแรงไปในทันทีอันนี้ก็ใช่
โรคหลอดเลือดเลือดสมองแตบตีบตันอันนี้ก็ใช่
ถ้ามีชาร์ตขึ้นให้ดูเนี่ยจะอาจจะเห็นชัดกว่า
เพื่อท่านผู้ชมจะได้ถ่ายถ่ายรูปในจอไว้ด้วยว่า
ถ้าเป็นแบบนี้เรียกว่าวิกฤตฉุกเฉิน
ตามัวเห็นภาพซ้อน
หนังตาตกหน้าเบี้ยวปากเบี้ยว

โรงพยาบาลไหนก็ได้หมอปฏิเสธไม่ได้ด้วย
เพราะวินิจฉัยแล้วตรงกัน

ของสุภาพสตรีคนนี้เนี่ย

ว่าเธอสามารถอยู่โรงพยาบาลพระรามสองต่อได้
แล้วถ้าหมอเจ้าหน้าที่

ให้เงินไปสี่สิบบาทให้ไปที่โน่น
แล้วถึงจะไม่ต้องจ่ายเงิน

ก็แปลว่า เธอก็จะต้องตะเกียกกายไปโรงพยาบาลบางมด
ทั้งทั้งที่สภาพที่เธออยู่เนี่ย
หมอที่โรงพยาบาลพระรามสองจะต้องไม่อิดออดเลยครับ
ก็ลูกเขาบอกว่าแม่หน้าย้วยลงไปแล้วนี่ครับ
แล้วคุณยังบอกว่าพูดจาได้มีสติตอบโต้ได้
ฉะนั้นให้เงินไปสี่สิบบาทให้ไปโรงพยาบาลบางมด

ถ้าเอาไว้ที่โรงพยาบาลพระรามสอง

ไม่ไปพูดให้เขามีความรู้สึกว่า
อยู่ที่นี่ต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้
เขาก็ได้รับการรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลพระรามสอง

ว่ากฎหมายออกมาดี
กฎเกณฑ์กติกาชัดเจน

แต่สำคัญคนไข้ไม่รู้

ที่จะรู้ว่าสิทธิ์ของตัวเองเนี่ย

ต้องทำประชาสัมพันธ์มากกว่านี้

ไม่ต้องไปย้ายโรงพยาบาลไปบางมด

คุณอัจฉริยะทำถูกแล้ว
ต้องไปร้องกับกระทรวงสาธารณสุข

กฎหมายที่ออกมาล้มเหลวหรือไม่ล้มเหลว

เพราะมีการปฏิเสธการรักษาอยู่อีกทั้ง
ทั้งที่มีออกระเบียบออกมาชัดเจน

แล้วไปเคลมเงินเอากับกองทุน
ถ้าเป็นข้าราชการไปเคลมกับกองทุน

ก็ไปครีมกับสำนักงานประกันสังคม

กองทุนนี้เขาดูแลอยู่แล้วแล้วเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงครับ

ผมว่าหน่วยงานด้านการแพทย์ต้องประชาสัมพันธ์ให้ข้อมูลกับประชาชนให้มากกว่านี้

เราอยู่ในวงการข่าวเรายังไม่ค่อยรู้เลย

ผมเชื่อว่าประชาชนหลายคนไม่รู้มาก่อนว่า
มันต้องเข้าข่ายห้าอาการที่บอกไปหกอาการที่บอกไป

คืออย่างที่บอกว่าโรงพยาบาลแปะเอาไว้ในห้องฉุกเฉินก็จริง
แต่บางทีป่วยเข้าไปใครจะไปเห็นนะคะ

จริงแล้วโรงพยาบาลถ้าบอกว่าทุกโรงพยาบาลไม่มีสิทธิปฏิเสธรักษาคนไข้

ก็ประชาสัมพันธ์ให้คนไข้รู้ให้ มากกว่านี้ก็แล้ว กันอืม ใช่ ครับ